ไปดูคลิปคลิปหนึ่งเขามีการแชร์อยู่ว่อนโซเชียลเป็นคลิปของวินรถจักรยานยนต์ ไปต่อยกันกับคนขับแกร็บ ค่ะ อื
ต่อยกันไปต่อยกันมาแต่ว่าคนขับแกรปเขายืนยันว่าจริงแล้วน่าจะเป็นการทำร้ายผิดคนมากกว่าแล้วก็อยากจะให้จัดการเรื่องนี้คือ
มันเหมือนเป็นเป็นอลิกันโดยโดยอะไรไปแล้วอะ เออทำไมรถจักรยานยนต์ต้องเห็นแกร็บไม่ได้ต้องทำร้ายร่างกายหรือว่าคิดว่าเขาจะมาแย่งผู้โดยสารเสมอไปอะไรแบบนี้นะฮะ ตีผิดตัวเหรอ
เป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้นะฮะใส่เสื้อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะแล้วก็มีหลายคนเลยยืนอยู่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีผู้ชายใส่เสื้อเหลืองอมส้มๆเนี่ยเข้ามาชกต่อยกันกับวินรถจักรยานยนต์เบอร์ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งซึ่งก็ต่อสู้กันแต่ด้วยที่ร่างเล็กกว่าก็เลยสู้กันไม่ได้คุณผู้ชม
วินมอเตอร์ไซค์หลายคนไม่กล้าไปช่วยคนนั้นตัวใหญ่กว่าเออไม่กล้าไปดูยืนดูยืนดูอยู่อย่างนี้นะฮะ นี่แต่ก็มีการ โอ้นี่ ชายคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อวินเนี่ยยืนคุมเชิงอยู่
แล้วก็มีการสะพายกระเป๋าอยู่ตรงนั้นตรงนั้นเบ็ดเสร็จแล้วประมาณประมาณแปดคนได้คุณผู้ชม
สำหรับวินเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะมีวินที่เป็นผู้หญิงเบอร์ยี่สิบสองคอยห้ามอยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่แบบคนเริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ทีนี้นักข่าวเราก็เลยเห็นคลิปนี้ลงพื้นที่ไปหาความจริงที่หน้าหอพักตรงนี้
อยู่ในซอยสี่หมู่ห้าตำบลครองตำรุอำเภอเมืองชนบุรีไปเจอกับนายสมโพธิฤทธิเดชอายุสามสิบปี
คนต้นเรื่องคือวินเบอร์ยี่สิบเอ็ด อ่านะฮะก็คือโดนต่อยแล้วก็ล้มลงไปตรงนั้นแหละ นะฮะ สมโพธิ
แล้วก็มีนายสยามรัฐสืบเหล่ารบอายุ ยี่สิบหก วินเบอร์หนึ่งที่อยู่ในคลิปด้วย
ทั้งสองชี้ให้ดูร่องรอยตรงนี้ ต่อยตรงนี้มีแผลตรงนี้ในปงในปากก็ชี้พาไปดูจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น นายสยามรัฐหนึ่งในคนที่อยู่ในคลิปบอกว่าเขาเนี่ยมากันเยอะ
รถมอเตอร์ไซค์มาสี่ห้าคันคันละสองคนอยู่ดีนะฮะก็เดินลงมาชี้ตัว มีไม้มานะฮะอยู่ในมือ
มีการยืนคุมเชิงอยู่แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าเขากลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีอาวุธ
ขณะที่พวกเขานั่งรอลูกค้าอยู่ก็มีการชกต่อยกันเลยส่วนสาเหตุเป็นเพราะว่ากลุ่มที่มาชกต่อยนั้นเนี่ยเป็นแกรป
เป็นแกรปคือขับรถยนต์นะไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะเป็นแกรปรถยนต์ที่ไปรอรับผู้โดยสารที่หน้าหอพัก
สาเหตุก็น่าจะมาจากที่มีพี่คนหนึ่งเขาเคยพูดไปแล้วว่าแกรปเนี่ยถ้าจะมารับเนี่ยให้รอข้างนอก
อย่ามาหน้าหอพักเพราะนี่มันคือถิ่นของวิน ถึงแม้จะเป็นแกรปรถยนต์ก็ตามเขาไม่ชอบ
เพราะว่านี่มันคือมีวินอยู่มันต้องแบ่งอนาเขตกันอย่างถูกต้อง
นี่แกรปรถยนต์ด้วยนะ แกรปรถยนต์ไม่ใช่แกรปวินด้วยนะ
แล้วนายสมโพธิเองเนี่ยที่มีการต่อยกันเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นการจำคนผิดมากกว่า
คือเหมือนจะมีเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้แล้วระหว่างวินกับแกรปที่มารับคน
แต่ว่าพอมาถึงครั้งนี้เหมือนเป็นการจำผิดคนแล้วเห็นว่าเป็นวินเหมือนกันก็เลยมีการต่อยกัน
ไปฟังเสียงของนายสมโพธิคนที่โดนต่อย
ถ้าเป็นลูกค้าขอไปรับด้านนอกได้ไหมเพราะว่าตรงนี้มีวินอยู่แล้ว
ถ้าเกิดลูกค้ามารับขอให้เดินมาข้างนอกแต่ทีนี้แต่ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะฟังผมนะ
ผมไม่ได้เป็นคนพูด พี่เขาเป็นคนพูด อ่า แล้วเขาก็จำผิดคน
แต่ผมก็ออกมาวิ่งรถพอดี มาถึงผมมานั่งโต๊ะเนี่ยโต๊ะมุมเนี้ยครับ
เขาก็เลยมาใส่ผม เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ โดยที่เราเรายังไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ทีนี้ ก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มา ชนละมุนกันอยู่ตรงเนี้ยครับ ครับ
เขาได้พาพวกมาแต่ผมไม่รู้เขามากันเป็นสิบไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งตรงนั้นมั่ง
แต่เขาเข้ามาสี่คนมีไม้ถือไว้แล้วมีอาวุธมีกระเป๋าแต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
แต่ของผมมันมีผู้หญิงด้วยไงแล้วมีน้องใช่ ใช่ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ใช่
ก็เลยเหมือนเหมือนกลัวว่าจะโดนใครอะไรอย่างเงี้ยพูดลูกหลงไง ผมก็ยอมยอมเจ็บไปไม่เป็นไร
โอ้ก็แมนนะไม่ เป็นไรผมก็ยอมยอมเจ็บไป วินเองเขายืนยันเขาไม่ได้ลุมนะ เออ
เพราะว่าเขาก็มาเนี่ยเขาก็โดนคนเดียวเนี่ยนะแต่โดนกระทำเบื้องต้นก็มีการแจ้งความไปแล้ว
แล้วก็ฝากบอกไปถึงขนส่งว่าเรื่องแกรปเนี่ยจัดการให้มันเด็ดขาดจะเอายังไง
คือมันยังผิดกฎหมายอยู่คุณจะให้มันถูกกฎหมายก็ทำไป